คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องระหว่างยายกับหลาน
ซึ่งหลานอายุยี่สิบสามปีนะยายเขาต่อว่าหลานเพราะว่าหลานเอาน้ำไปสาดใส่ทวด
ทีนี้หลานไม่พอใจค่ะกำหมัดต่อยไปแล้วในหมัดนั้นน่ะมีมีดอยู่ด้วย
จังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุมตัวนะมีภาพให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะ
นี่ผู้ชายที่นอนคว่ำหน้าหมอบกับพื้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใส่กุญแจมือเนี่ยนะคะ
นี่คือนายอ๊อฟอายุยี่สิบสามปี
ซึ่งตำรวจภูธรค่ายบางระจันร่วมกับฝ่ายปกครองรวมถึงกอรมนเนี่ยไปจับกุมได้ที่วัดหัวสแกตกที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ออฟเนี่ยแหละค่ะใช้มีดเนี่ยแทงคุณยายของตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วท้ายที่สุดยายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณยายเนี่ยคือคุณยายสนองอ่วมน้อยอายุหกสิบสองปีแล้วนะ
ทีนี้ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวในออฟมือแทงได้เนี่ยในออฟก็พูดจาวกไปวนมาแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้ฆ่ายาย
แต่ตำรวจก็เลยถามว่าเอาแล้วหนีออกมาเนี่ยหนีมาทำไมนายออฟบอกแบบนี้กลัว
กลัวคนจะเอามีดมาเอามีดมาไล่แทงกลัวคนจะเอาไม้มาไล่ตีก็เลยเดินมาเรื่อยเอาฟังในออฟเขาพูดหน่อยค่ะ
นี่ไงที่ถามว่าออกจากบ้านมาทำไม

ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจุดที่เกิดเหตุตอนที่ในออฟก่อเหตุฆ่ายาย
เกิดขึ้นที่บ้านอยู่ที่อำเภอค่ายบางรจันทร์ที่สิงห์บุรี
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยในออฟเนี่ยนะเดินเท้าหนีออกมาแล้วก็มาโดนจับกุมได้ที่อำเภอแสวงหาที่อ่างทอง
คุณผู้ชมคิดดูสิคะนี่ระยะทางสิบเอ็ดกิโลเมตรที่นายออฟเนี่ยเดินเท้าหลบหนีออกมา
ทีนี้เราก็ไปคุยกับคุณทวดด้วยค่ะคุณทวดสนวนอ่วมน้อยอายุแปดสิบเก้าปี
เป็นแม่ของยายสนองที่เสียชีวิตแล้วทวดเนี่ยนะอยู่ในเหตุการณ์โอ้โหทวดเล่าให้ฟัง
บอกว่าสักประมาณสิบโมงเนี่ยจู่ ทางเหลนเนี่ยก็คือในออฟเนี่ยเอาน้ำไปสาดใส่ลูกสาวเอาเอาน้ำไปสาดใส่ ยายสนวน
ยายสนวนนี่เป็นทวดนะเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยยายสนองก็เลยไปห้ามไปห้ามหลาน
แล้วก็ดุด่าว่าอ๊อฟเอาน้ำไปสาดใส่ทวดทำไมทำแบบนั้นทำไม
ทีนี้เนี่ยแหละค่ะในออฟเลยไม่พอใจกำหมัดต่อยไปที่ลิ้นปี่ของยายสนอง
แล้วตอนนั้นเนี่ยแม่ของยายสนองก็คือทวดสนวนเนี่ยนะไม่รู้หรอกนึกว่าออฟกำหมัดต่อยเฉย
ไม่รู้ว่าไอ้หมัดที่กำนั้นในนั้นมีมีดอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะยายสนองเนี่ยพอโดนแทงโดนต่อยโดนแทงไปเนี่ยนะ
คว่ำหน้าล้มลงแล้วในออฟหนีไปเลย
ตอนนี้ตำรวจภูทรค่ายบางรจันทร์ก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะ
ว่านายออฟเนี่ย ต้องส่งตัวไปรักษาค่ะไปบำบัดอาการก่อนที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องรอดูว่าจะสอบปากคำเพิ่มเติมได้ไหม
รวมถึงต้องไปตรวจสอบประวัติผู้ป่วยทางจิตเวท
หลังจากนั้นก็จะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ